แต่เขาอยู่กินด้วยกันจริงๆมัน

คนสวยแต่ว่า มันหลอกมันก็ไม่

ลูกก็ไม่ติดต่อแม่ก็ไม่
ติดต่อพี่สาวพี่ชายทุกคน

เขาขี้หึงอะน้องสาวสอง

หนู หนูไม่ไหว

ฆ่าหนูตายแน่เลยผู้ชายก็โทรไปขู่ฆ่า
แม่ เขาหนีไปอยู่ชลบุรี ถ้ามึงไม่ออกมากูจะไปฆ่าพ่อแม่มึง

แล้วก็จริงแล้วถ้าตาม

ชัยที่กรุงเทพเนี่ยไม่ใช่ลักษณะ
เหตุกราดยิงนะคะไม่ใช่ไม่เข้า
นิยามนั้นนะคะเป็นเหตุ
ที่มีมูลเหตุมาจากเรื่องส่วนตัว
นะคะแล้วก็เข้าไปโดยที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย

ของตัวเองก็คืออดีตภรรยาที่หย่าร้าง

ที่จะเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะคะในขณะ

เพื่อนร่วมงานของผู้ตายเนี่ยคือเรียกภา
เราคือลูกหลงนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้ไม่เข้ารักษณะเหตุกราด
ยิงนะคะแต่ว่าถ้าจะเรียนรู้

เหตุการณ์เป็นข่าวใหญ่ในประเทศไทย
อาจจะมองได้ว่าก็จำเป็นต้องรับ

ริงนะคะแล้วก็เหมือนกับตีให้แตกว่าแต่ละข่าวนั้นมันเป็นเรื่องอะไร
อะไรกันแน่เหตุที่เกิดขึ้น
นี้นะคะถ้าตัวเฉพาะข่าวนี้เอง

มันมีอยู่เรื่องของการทิ้งจด
หมายเอาไว้นะคะว่ามีเป้าหมายเป็น
เหยื่อรายอื่นต่อไปที่มีที่ผู้ก่อเหตุอ้าง
ว่านะคะอ้างว่าคือ
มีความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาตัวเองนะคะ
ทีนี้หลังจากที่มีเรื่องนี้ขึ้นมา

ที่เขียนไว้มันจะเป็นข้อความที่เหมือนกับ
ไม่ได้มีเป้าหมายจะจะสังหารใครหรือทำ

นี้นะคะคือเมื่อมันมีจุดต่อของมัน

กับสองอารมณ์ความรู้สึก

ไปเสมอกับเหตุการณ์ใหญ่วันนี้สองท่าน
ที่จะคุยกันกับเราในรายการคือนั่งในรายการสองท่าน
แล้วก็จะพยายามต่อสายท่านต่างนะคะ

เช้าตรู่ของวันนี้ได้จับตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะสองท่าน

แน่นอนต้องมานะคะนึกถึงเป็นชื่อแรกอะค่ะ

ไงกันแน่นะคะเช่นเดิมค่ะผู้ช่วยศาส

เดชตรีเมฆนะคะอาจารย์อยู่ที่อาชญา

นะคะก็จะได้รับแจ้งเป็นคน
แรกเพราะว่าตอนที่รับแจ้งเอ่อเจ้าตัวเนี่ย

การได้ว่าเอ๊ะในห้างคนรู้ตัวไหม
มตำรวจไปถึงเร็วไหมกู้ภัยถึงเร็วไหม
เกิดเหตุการณ์ยังไงบ้าง เราจะใช้เพื่อใช้
เน้นที่ตัวเนื้อหาสาระของข่าว

ครับ อ่าที่ต้องอธิบายกันเพราะว่า

นะคะคือจะไม่หยิบมาพูดเลยก็ก็คง
ไม่ใช่แต่ว่าถ้าพูดแบบผ่านผ่าน

ยายามจะต้องให้ชัดเจนว่า
นี่ไม่ได้อยู่ในลักษณะกราดยิงเราจะ

ไม่เข้าแน่นอน นะคะมูลเหตุชัด ถูกแล้วครับ
เจนนะคะแล้วก็ไม่ใช่
มูลเหตุชัดเจนว่ามาจากเรื่องส่วน

ผู้ชายอีกคนอันนี้จริงไม่จริงแล้วแต่แต่
ที่แน่เหตุเหตุนี้ที่เกิดอะ
มีคนกระทำผิดแล้ว มูลเหตุจูงใจ
ไม่เกี่ยวกับการลงโทษ เป็นแค่การศึกษา ครับ

อาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนค่ะ คือสิ่ง

เหตุการณ์ก็คือว่าอันนี้อยู่ใน
นิยามการเรียนแบบเมื่อรับสื่อไหม คำตอบเร็วๆนะฮะ
คำตอบเร็วก็คือคำตอบโดยที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์
ตัวผู้กระทำความผิดนะครับ ค่ะ

การเรียนแบบเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ไป
มีอิทธิพลกับคนทั่วไป
นะครับแต่มันจะไปมีอิทธิพลกับกลุ่มคน

ก่อเหตุอยู่แล้วนะครับคือเขา

มีปัจจัยอื่นที่จะทำให้เขา
ทำความผิดอยู่แล้วจะทำการฆาต
กรรมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้

ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่รุนแรง

นะครับ มันก็จะมีอิทธิพลต่อเขา
นะครับเพื่อกระตุ้นให้เขาเนี่ย

ที่ เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้กล้าทำขนาด

หนีเขาอาจจะไม่อุกอาจขณะที่เดินเข้า
ไปในห้างสรรพสินค้าพกปืนเข้า
ไปโท่งแล้วก็ยิงอย่างนี้ก็ได้
นะครับหรือว่าคือแน่นอนว่า

ได้พูดคุยกับกับผู้กระ

มีความรู้สึกอย่างไรกับการดูข่าว

ที่สุดในเหตุที่เกิดมีความรู้สึก

ผิดในที่สาธารณะ มีความรู้สึกอย่าง
ไงกับ การพกพาปืนไป

อาจารย์คือถ้าเอางี้เดี๋ยวกลับ

นะคะคุณผู้ชมคุณบอยค่ะคุณบอยเนี่ย

เครือข่ายของร่วมด้วยช่วยกันอะคือซึ่งเรา

ที่ได้ข่าวนี้ในฐานะอาสา

อ่าคือเพราะมันอยู่ตรงนั้นเลยเนอะ

จะแจ้งว่าเหตุครับมีเหตุยิงกันอ่า

มีคนก่อเหตุกี่คนมีคนถูกยิง
กี่คนเหตุไปถึงไหน ไม่แจ้งกันยัง

มาณสามโมงกว่าสามโมงประ
มาณสามโมงยี่สิบประมาณยี่สิบ

พี่บอยใช้เวลากี่นาทีไปถึงห้าง
คะก็ผมแป๊บเดียวครับไม่ถึง

แล้วเพราะมันอยู่ติดนั้นเลยใช่ครับผมใช่ไหมคะ
อยู่อยู่หน้าห้างผมก็ขึ้น
งขึ้นห้างไปขึ้นกระดายเลื่อน

ก็คือเขาก็เป็นตึกใหญ่นั่นแหละ

ไหมคะอ่าทีนี้คือเรา
ตอนที่เรารับแจ้งตอนนั้นคิดว่า
คนที่ก่อเหตุอะออกไปยังคะก็ผมว่าคือไม่

ไม่ออกครับผม อ่าทีนี้พอพี่ไปถึงห้าง

คือผมไปถึงหน้าห้างปุ๊บผมมอง

มีผู้หญิงสองคนยืนหลบยืนหลบอยู่ตรงตู้ตู้

มองเห็นผมก็นึกว่าเอ๊ะอีกแล้วเหรอผมก็นึกใน

ผมก็เลยวิ่งขึ้นไป
ข้างบนครับกระดายเลื่อนไปเรื่อย ขึ้นไปชั้น
ดูจากดูจากอาการของคนในห้างเนี่ยนะคะ
คือเขารู้ไหมว่ามีเหตุยิงชั้นด้านบน ชั้นหนึ่งชั้นสอง
นี่ไม่รู้ครับผมชั้นสาม
มีบ้างคนบางคนก็พูดอ่าคือตอน

อย่างนี้เหรอคะ ไม่มีครับผมนิ่งอ่าที่
นี้พอชั้นสามเริ่มรู้สึกแล้ว

อ่าชั้นสามเริ่มรู้สึกแล้วพี่ดูจากอะไร
คะ ดูจากคนที่ว่าคนคน

มันจะมีเอ่อ

ครับผม ก็คือเสียงมันจะ อ่าแล้วไงฮะ

เปิดประตูเข้าไปแล้วประตูมันปิด

อะไรมากครับ คือมันจะตึงตา
หน่อยใช่ไหมห้างชั้นที่มันเป็นโรงหนัง
มันจะตึงตังตึงตังหน่อยเพราะฉะนั้นคือคือคนก็อาจ

เสียงของจริงไม่ใช่เสียงในหนัง ทีนี้ตอนใช่ใช่

สี่เนี่ยนะคะคนคนแทบไม่เหลือแล้ว
ไหมคะคนก็ยืนนิ่งอยู่ยืน
ยืนคือยืนตกใจกันอยู่คือยืนคือ
ไม่วิ่งไม่อะไรเขาก็ยืนตะลึงกันอยู่ครับ

เหตุเนี่ยพี่สวนกับเขาไหมหรือว่าเขา

พออยู่ชั้นสามเขาบอกว่าใส่สูตร
สีดำเขาบอกอย่างนี้รอพอเขาแจ้งผมอย่างนี้

นะตอนสวนกับพี่รอปภเนี่ยพี่รอปภเขาเห็น

มาหรือเห็นขาออกคะ

นี่ไม่รู้ คือคือพี่ขึ้นไป
แล้วมารู้ทีหลังว่าคนก่อเหตุอะเป็นยัง
ไงจากพี่รอปภพี่ไม่ผ่านตาใช่ไหม

ได้สนใจคือครับเพราะเราไม่รู้เพราะ

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
เอาอย่างนี้นะคะเรียนจะถามแต่ว่าเอาเล่า
ที่คิดว่าเหมาะสมก็ได้นะคะขึ้นไป

พี่เห็นอะไรบ้างคะ ก็คือเห็น

หมอผู้หญิงซีวีอาร์อยู่ครับ

ชีวิตนะคะอีกคนนึงเจ็บนะคะ

ชีวิตใช่ครับอ่าคือพยาบาลพยาบาลของคลินิกใช่ไหม

พอผมไปถึงก็

กับหมออยู่แล้ว ค่ะอืม

ตอนที่เราเห็นน่ะนะคะคือคือเนื่องจาก
จำนวนนัดที่ยิงออกไปมันค่อนข้าง

เนี่ยก็ประมาณสามนัดน่าจะได้

ก็เข้าส่วนสำคัญทั้งหมด
นะคะเพราะฉะนั้นการ ตอนนั้น

ว่าอาจจะอาจจะไม่ได้ช่วยแล้ว

ก็ที่ปั๊มอยู่ก็คือดูแล้วอาการแล้วคือว่า
คือเลือดมันไหลออกมาเยอะครับ
ผมจำนวนมากค่ะแต่ต้องทำตาม

ที่สุดอ่าคุณบอยไปถึงนานไหมคะก่อนที่ทีม
กู้ภัยชุดใหญ่พร้อมเครื่องมือหรือว่า
ไม่เกินสองสามนาทีก็ถึง

ทั้งหมด ขึ้นไปก็ยังต้องปั๊ม
ด้วยเครื่องต่อไหมคะ ใช่ครับคือว่าต้อง
เขาก็ต้องปั๊มรอก่อนปั๊มรอเสร็จแล้วเขาก็
ใช้ตัววัดวัดความวัด

การ ค่ะสภาพที่เห็น
คะตอนนั้นที่พี่ปอยอยู่ตลอดถูกไหม

ตัวน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะคือตอน
สภาพสภาพน้องก็คือน้องคงไม่
ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม อ่าทีนี้แต่ว่า ใช่ครับ

เครื่องก็ปั๊มต่ออย่างนี้คือเขาเรียกช็อต

นี้ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะ
ถามคนไหมว่าคนร้าย

ก็เหลืออยู่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งคลินิกมันกว้าง

ของคลินิกเขาก็ยืนตกใจตกใจ

ได้ยินเสียงปืนแล้วแบบหาที่แอบอะ

ยืนอยู่นั่นหลายคน ค่ะเป็นพ

แน่ใจว่าใครบ้าง อ่าทีนี้ตอน
ที่ตำรวจมาถึงเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ตอนที่คุณคุณบอยไปถึงห้างแล้ว

แล้วตำรวจได้ทันดักคนร้าย

คือเขาคงจะไม่นะ
ก็คือเขาก็ตามหาแต่เขาไม่แน่ใจว่า
ทางไหนไปทางไหนพี่คนเอา

เอ๊ะปกติมันจะมีซุ้มแบบซุ้ม
หะใช่ไหมอันนี้มีไหม ทางเข้าทางออกเยอะ ไม่มี
ไหมคะเซ็นจูรี่ อ่า ไม่ไม่มีเลยสัก สามทาง
ทางเหรอไม่มีอะอ๋อรอปภเยอะไหมคะห้างรอปภก็
มีหลายคนอยู่ อ่าตอนที่คุณบอยขึ้นไปถึงตรงคลิ
ตรงนั้นตรงตรงชั้นที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะมีพี่รอปภอยู่ไหม ก็มีรอพอก็ยืนอยู่
ก็ยืนก็คือว่าเขาก็ยืนสแตนบายอยู่กับกัน
คนอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ค่ะถ้าสมมุติเราดูจากภาพกล้องวงจร
ปิดค่ะอาจารย์เดี๋ยวขอปิดท้ายช่วงแรกที่ เเราดูจากลักษณะท่าทางของคนร้ายเนี่ยนะคะ
เขาโดนข้อหาวางแผนไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะในการมาทำร้ายจนเสีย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
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว
ที่ห้าง มีพยานกล้องวงจรปิดแล้วที่เปิดโล่งแบบนี้เนี่ย มันอนุมานได้ไหมว่าจากข่าวที่ผ่านมามีผลนะคะ ได้เลย เราพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ อืม ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับคือคือผมผมผมพูดเหมือนเดิมนะครับว่า เอ่อมีความเป็นไปได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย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

เพราะว่ามันก็จะมีผล ที่จะดูต่อไปว่าเราจะใช้ชีวิตในสังคมนี้แบบไหน

ครั้งร้ายสองครั้งที่ลบบุรี

เพื่ออ่านว่าสังคมควรมีภูมิแค่ไหน

อ๊ะทำยังไงคือตำรวจก็จะไม่รู้จะตามเรื่องอะไรก่อนนะคะ
ไหนจะจราจรไหนจะลักวิ่งชิงปล้น
แล้วก็ต้องมาตามเหตุเรื่องนี้อีกซึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นในประเทศไทย
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเริ่มมีคำถามว่า
ตกลงแล้วอาวุธปืนในเมืองไทย ควรจะถูกจัดระเบียบแบบไหนสักครู่ค่ะ
มี บุคคลเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงนะฮะแล้ว มีเหตุหึงหวงนะฮะก็
ก็มีการหย่าล้างกันจดทะเบียนหย่ากันเมื่อวันที่สิบสามนะฮะ

ก็เมื่อวานนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเวลาตีห้าเนี่ยนะครับ
ก็ทางเจ้าที่ตำรวจบกนหนึ่งนะฮะก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้นะฮะ
หลบหนีเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะขณะ

จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะฮะ

ตัวเขาที่เขามีสาเหตุความขัดแย้งกับภรรยานะครับ
ก็น่าจะเป็นเหตุห่วงนะครับ

ให้มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองนะฮะ
ครับขนาดเดียวกันครับส่วนรายละเอียดเนี่ยก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์นะครับ
เพราะว่าหลังหลักเราได้อาวุธปืนของกลางเนี่ย
คงต้องส่งปืนไปตรวจสอบเปรียบเทียบในคดีอื่นอีกนะครับ
เพราะเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีหลายมาตรการนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยเราก็มีการบูรณาการการข่าวร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ในเรื่องในเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะ
อันที่สองเนี่ยเราคงต้องขอความร่วมมือนะฮะ
ก็เราเนี่ยก็จะมีการประสานไปกับห้างสรรพสินค้านะครับ

เพื่อมาหารือกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยร่วมกันนะ
แล้วก็กำหนดช่องทางการติดต่อสื่อสารการแจ้งข่าวนะฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เร่งรัดเจ้าที่ตำรวจเนี่ยให้ ตั้งจุดตรวจจุดสกัด
แล้วก็ สังเกตสังกาสิ่งปกติก็ขอความร่วมมือกับประชาชนนะฮะ
ถ้าเกิดพบเห็นสิ่งปกติก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจรับทราบนะครับ
คุณผู้ชมคะก่อนจะมาคุยประเด็นอื่นกันนะคะ

คุยกับคุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ

สวัสดีเมื่อกี้มาถึงนครสวรรค์ จ๋าแม่แม่แม่จ้ะ

ค่ะแม่ค่ะทางรายการแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะ
กับเหตุที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะแม่สบายใจอยากคุยแค่ไหนบอกได้นะคะ

คือก่อนที่จะเกิดเหตุกับน้องเนี่ยนะคะ ทะเลาะกัน

คือเพิ่งจะหย่าร้างกันไปใช่ไหมคะ
แม่ตามปกติน้องเนี่ยนะคะลูกสาวเนี่ยโทรหาแม่ทุกวันไหม
ไม่ได้โทรทุกวันค่ะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
แต่แม่รู้ใช่ไหมคะว่าเขาเพิ่งจะหย่าร้างกันนะคะ

เขาบอกแม่หนูหย่าแล้วเมื่อตอนวันอังคารเขาพูดอย่างนี้นะ
จ้า แล้วเขาบอกไหมคะว่าทะเลาะกันรุนแรงไหมตอนที่
ไม่บอกค่ะเขาไม่เล่าให้แม่ฟัง
เพราะแม่น่ะเป็นมะเร็งที่นมเขาไม่ค่อยให้รู้เรื่องอะไร
ไม่อยากให้แม่เครียดเนาะ

ก่อนที่ลูกสาวจะหย่ากับคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
น้องได้เล่าให้ฟังไหมว่าทะเลาะกันแรงแค่ไหน
เขาขู่อะไรบ้างน้องเล่าให้แม่ฟังไหมคะ
ที่ที่แม่เนี่ยมันเด็กเขาไม่ไม่เล่านะ

แต่เมื่อกี้เห็นข่าวพี่สาวเขาเขาคงเล่าให้พี่สาวเขาฟังอะค่ะ

เขาบอกแม่บ้างไหมคะว่าเขาอยู่กับสามีนี่มีความสุขดี
ดูแลกัน แสดง ไม่เคยเล่านะไม่เคยเล่า
ไม่เคยพูดถึงชีวิตของเขาเลย
แสดงว่าน้องเนี่ยไม่เล่าเรื่องปัญหาอะไรให้ให้แม่ฟังเองเลยใช่ไหมคะ

คุณแม่หลังจากที่เขาอยู่กินกันมาแบบแต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ย
เป็นสิบปีแล้วใช่ไหมคะ อ่าค่ะปีแล้วอ่า

เขาไม่ค่อยได้มานะมาสองครั้งที่ก่อนจะตายเนี่ย

แม่ตอนตอนที่ ตอนที่เขาแต่งงานกันแล้วก็อยู่กันมาตั้งเป็นสิบปีเนี่ยนะคะ
แม่พอจะรู้ไหมว่านิสัยนิสัยคนก่อเหตุเขาเป็นคนยังไงอารมณ์ร้อนไหม

ตอนแรกมันก็เป็นคนดีนะมันมาคุยกับแม่มันก็คุยดี
แม่ก็ยังไม่คิดว่ามันจะทำนะ
ไม่ดูเป็นคนแบบไม่ดูว่าเป็นคนดุเป็นคนใช้อารมณ์ใจร้อนไม่ไหม้ใช่ไหม

มาแบบไม่ค้างแล้วก็ กลับเลยกลับเลยอย่างเงี้ย
แม่ตอนก่อนที่ จะเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือลูกสาวไม่ได้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลย

ก็รู้แค่ว่าอย่าล้างกันใช่ไหมคะ

ทีนี้ตามข่าวเนี่ยคือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คนก่อเหตุโทรหาคุณแม่ด้วยใช่ไหม

เขาโทรมาพูดสักทุ่มหนึ่งนะ
เขาก็โทรมาพูดแม่ไอ้ตายเป็นยังไงบ้าง

แม่ก็บอกโอ้โหมันจะเหลืออะไรแล้ว
มึงยิงขนาดนั้นมึงทำได้ยังไง

ปกติเขาโทรหาแม่เองไหมคะผู้ชายคนนี้ค่ะ

มันก็ระยะหลังมันก็บ่อยนะ

อ๋อโทรมาคุยกับลูก
อ่าแม่แล้วตอนที่เขาโทรมาหาแม่ตอนหัวค่ำเนี่ยนะคะ
คือเขาแม่ว่าเขาตั้งใจ
เหมือนกับโทรมาอย่างเสียงดูว่าแม่รู้ข่าวแล้วหรือยัง

ไม่รู้มั้งหรือยังไงก็ไม่รู้อ่าแล้วคุณคุณแม่คุยกับเขานานไหมคะตอนที่เขาโทรมา

พอดีพ่อเขามาพ่อเขาบอกอย่าไปคุยกับมันก็ปิดโทรศัพท์เลย
แต่ก่อนหน้านี้เวลาที่แบบเขาโทรหาลูกเขาหรือว่าตอนที่เขามาหาที่บ้านเนี่ยเขา
เขาก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคะก็คือคุยกันสั้นนะเนาะใช่ไหมเพราะมาหาสั้น
แม่จ๋า อืมอืม แม่คะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนานไหม มาหาแบบไม่ค้างอะ
กว่าที่แม่จะได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าน้องถูกทำร้ายอะค่ะ
แม่ไม่ได้ไม่ได้รับโทรศัพท์นะคนข้างบ้านเขามาบอกแม่ ก็พี่น้องกันนี่แหละ อ่า
วิ่งมาบอก เขาดูจากข่าวหรือว่าทางเจ้าหน้าที่โทร ไปบอก เขาดู จากข่าว โทรทัศน์
แล้วพอแม่รู้ข่าวแล้วแม่ได้โทรหาใครบ้างคะ ก็โทรหาลูกคนโต
แล้วพี่ว่าไงบ้างคะแม่จ๋า เขาก็บอกแม่แม่ทำใจดีๆแม่ทำใจดีๆเขาก็พูด
เดี๋ยวแม่อยู่นั่นแหละแม่ไม่ต้องมาเดี๋ยวผมทำเรื่องเองก็พูดแค่นี้แหละนะ
แม่รู้เหตุที่ผู้ชายคนก่อเหตุเขาอ้างเรื่องชู้สาวไหมคะแม่รู้เรื่องนี้บ้างไหม
แต่แม่ก็ถามนะแม่บอกมึงมีผู้ชายไหมมันก็บอกไม่มี
ลูกสาวหรือว่าพี่สาวพี่สาวเคยพี่สาวของน้องเขาเคยพูดให้ฟังไหมคะ
ว่าผู้ชายขี้หึงหรือข่มขู่น่ะก็ไม่เคยพูดให้แม่ฟังนะ
เพราะว่าแม่เป็นอย่างนี้เขาก็ไม่อยากให้แม่รู้ อืมผู้ชายคนนี้เขาเคยโทรมา
ข่มขู่อะไรที่บ้านไหมคะ หรือว่าโทรมาเหมือนกับอย่างนี้นะ ไม่มี
ภาษาง่ายคือไม่เคยโทรมาฟ้องใช่ไหมว่าลูกสาวเราอย่างนั้นลูกสาวเราอย่างนี้
ไม่เคยโทรมาฟ้องเราใช่ไหมคะอ่าคุณแม่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเขาโทรมาช่วงหัวค่ำนะคะ
แล้วก็มันข้ามคืนจนถึงรุ่งสางกว่าที่จะได้ตัวที่บ้านพ่อเขาเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวผู้ชายเนี่ยตามปกติสองบ้านติดต่อกันเรื่อยไหมคะแม่
ไม่ได้ติดต่อค่ะจนป่านนี้แม่เขาก็ยังไม่โทรมาหา
แต่ขออภัยนะคะขออนุญาตถามนิดเดียวคือแต่ว่าสองบ้านไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี แต่ว่านับตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยทางบ้านบ้านผู้ชายเนี่ย
ยังไม่ได้โทรมาหาที่แม่เลยใช่ไหมคะยังยังค่ะ
แม่จ๋าตอนนี้จ๋าจ๋าแม่จะพูดอะไรคะ
แม่ตอนนี้ลูกลูก หลานนะคะ
หลานเขารู้เรื่องแล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แล้วรู้แล้ว

เขาอยู่กับคุณตาคุณยายมาตั้งแต่เด็กเหรอจ๊ะจ้ะอ่า
เป็นเด็กน่ารักไหม ก็ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อเนอะอ่า
สนิทกับตาหรือสนิทกับยายคะ สนิทกับยายมาก

ใช่ตั้งแต่สองเดือนนะยายเอามา โอ้ลูกยายแล้วแหละไม่ใช่หลานเนาะ
ใช่ก็เรียกแม่ อ่าใช่ไหมคะ
คุณแม่ค่ะยังไงขอขอแสดงความเสียใจจริงๆอีกครั้งนึงแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลทางฝั่งแม่นะจ๊ะ
ค่ะแม่ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะก็จริงมูลเหตุจูงใจลักษณะแบบนี้ก็ไม่เกี่ยวกับคดีนะคะ
ไม่เกี่ยวคดีเพราะว่ามันมันไม่ได้แบบทันทีคือมันอาจจะมีจริงเท็จประการใดไม่รู้
แต่ไม่เกี่ยวกับการตั้งข้อหาแล้วก็ดำเนินคดีใช่ไหมอาจารย์

ทีนี้ขอกลับมาประเด็นนี้นะคะคือว่ามัน ถ้าดูจากทั้งข้อมูลที่ออกมาเจ้าตัวบอก
จากการสอบสวนจากการสอบสวนแล้วก็รวมถึงข่าวคราวที่ออกมาเนี่ยก็คือปืน

ก็ยังถูกกฎหมายอยู่นะคะแล้วก็เจ้าตัวก็สนใจเรื่องปืนนะคะก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
คำถามคือ ต่างประเทศเนี่ยเขาเคยผ่านการถกเถียงนี้มาไม่รู้กี่ครั้ง ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วใช่ไหมว่าตกลงพอมันเกิดเหตุแบบนี้มันควรจะคุมอาวุธหรือเปล่า

เราก็ถามเราก็ถูกถามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็คงจะต้องถามกันมากขึ้นมันถือเป็นประเด็นต้องคุยจริงไหมอาจารย์
คำตอบของมันก็คือว่าเอาผมผมเอาตัววิธีคิดของของทั้งสองฝากฝั่งก่อนแล้วกันนะฮะ ค่ะ
ฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาเชื่อว่าประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวนะครับแล้วก็การมีอาวุธปืนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ของของสิทธินั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อย คัดค้านการควบคุมอาวุธปืนนะครับก็
เขาไม่ค่อยห้ามไม่ให้มีอาวุธปืนแต่วิธีคิดของอังกฤษจะต่างกันนะครับอังกฤษเองเนี่ยก็จะมีพรบที่ควบคุมอาวุธปืนตั้งแต่ปีประมาณ๑๙๘๘นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นฆาตกรรมในอังกฤษเนี่ยหรือเหตุอาจกรรมในอังกฤษส่วนใหญ่จะใช้มีดนะครับจะใช้มีดฆ่ากันมากกว่าจะไม่ค่อยมีปืนโผล
คือปืนในอังกฤษเนี่ยห้ามแม้กระทั่งตัว ในตำรวจในตำรวจสายตรวจเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ออกตระเวนเนี่ยก็ไม่สามารถพกปืนได้นะครับ เพราะว่าคือคือคือห้ามประชาชนแล้วเนี่ยตำรวจธรรมดาทั่วไปก็ต้องห้ามด้วยใช้กระบองเท่านั้น ครับ แต่ที่นี่ ในี่เรื่องใหญ่เลยเนาะ หมายถึงว่าคือนี่คือกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยอะ ว่าแบบคือถ้าจะห้ามแบบมาห้ามแค่ประชาชน ต้องเอาคนที่แบบ ช่ ใช่ คือคนอังกฤษเนี่ยเขาจะมีความแบบความอังกฤษอังกฤษของเขานะครับว่า แบบ อ่าค่ะ
ในเมื่อฉันไม่มีคุณก็ห้ามมี ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ก็ ไม่มีเหตุผลมีอยู่ช่วงหนึ่งเคยเจ้าหน้าที่จะขอใช้สตันกันก็คือปืนช็อตไฟฟ้านะครับ ประชาชนยังค้านเลยนะครับ ว่ามันไม่ได้มีสตันกันก็ไม่ได้ยิงปืนช็อตไฟฟ้าแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์ปืนช็อตไฟฟ้าสำหรับ สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เหตุผลอ่า ค่ะ จเรานะครับ เพราะว่า เพราะว่าในการตัดสินใจยิงด้วยอาวุธปืนจริงในการระงับเหตุเนี่ยมันยากกว่าเพราะบางทีผู้ร้ายมีมีด อะไรอย่างเงี้ยใช้ ถ้าจะเป็นต้องใช้ อืม
ก็ดีกว่า เอาทีนี้มาถึงคำตอบที่ว่า เราควรจะเป็นอเมริกาหรือเป็นอังกฤษดี เราควรจะถูกควบคุมอาวุธปืนแบบอังกฤษเลยดีไหมคำตอบคำตอบของผมคือไม่ ไม่ควรนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เหมือนอังกฤษนะครับ อังกฤษเป็นเกาะ นะครับ อังกฤษเป็นเกาะ พอเป็นเกาะแล้วเนี่ยการควบคุมอาวุธเนี่ยมันง่ายนะครับ ง่ายกว่า เพราะว่าเราสามารถ ป้องกันจุดที่เป็นท่า

ปืนเถื่อนให้ได้ นะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากทราบก็คือคุณคุณบอยอาจจะอยากพูดประเด็นนี้ด้วยใช่ไหมคะ จำนวนจำนวนอาวุธปืนในประเทศไทยที่มีที่แท้จริงที่ถูกกฎหมายเนี่ยเราถูกเปิดเผยครั้งสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และในการ ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีมหาดไทยตอนนู้นนะครับ มีอยู่ยอดเนี่ยอยู่ประมาณหกล้านกระบอกหกล้านกว่านะครับ มีเป็นปืนสั้นสักครึ่งหนึ่งสามล้าน ค่ะ
แล้วกระทรวงมาตรไทยเองก็ควรจะต้องเปิดเผยนะครับหรืออยากให้มีการตั้งกระทู้ถามอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ว่านักปัจจุบันจริงแล้วเนี่ยอาวุธปืนที่ถูกกฎหมายมีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้ววิธีการที่จะแก้ไขตามจับกลุ่มปืนที่มันที่มันผิดกฎหมายปืนเผื่อนทั้งหลายเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดีต่อจากน

วิธีการปฏิบัติงานของในเมืองไทยจะมีกู้ภัยประกบไปกับตำรวจอยู่ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ทีนี้ในกู้ภัยเริ่มมีการคุยกันบ้างหรือยังคะพี่ว่า เอ๊ะพอมันเกิดคือเราไม่ได้รวมว่าเกิดเหตุกราดยิงเท่านั้นนะคะแต่หมายถึงว่าในในช่วงจังหวะที่ทั้งเกิดเหตุในลักษณะที่เป็นเรียกว่ากราดยิงหรือว่าหลังจากเกิดเหตุกราดยิงแล้วเนี่ยคือมันอาจจะมีพฤติกรรมเลียนแบบเนี่ยเริ่มมีคนพูดถึงหรือยังว่าเอ๊ะ ความรู้ของ

ว่าถ้าคือไม่ต้องเป็นกราดยิงหรอกแต่ว่าถ้ามันมีอาวุธในลักษณะแบบนี้มากๆขึ้นอะต่อให้เขา train ฝึกให้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือเวลาเกิดแบบนี้มันวิธีปฏิบัติมันต่างไปจากอย่างอื่นไหมพี่ ครับผมมันเราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวค่ะขอแทรกนิดเดียวค่ะพี่บอยเดี๋ยวเราคุยกับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะคะพันตำรวจเอกบวรภพ
ทรเลขานะคะภูมิกับสวัสดีค่ะ ค่ะเรียนได้สั้นๆค่ะท่านค่ะเราแหมเจอกันท้ายรายการท่านคะตกลงแล้วมูลเหตุจูงใจของคนก่อเหตุเนี่ย ครับครับสวัสดีครับ
ก็คือเป็นเรื่องหึงหวงเรื่องชู้สาวเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับก็เป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวของเขาครับที่ที่ทราบตามตามนั้นนะครับ
ค่ะแล้วตามแล้วตามที่ตามที่มันมีข่าวที่บอกว่ามีเขียนจดหมายว่า
ต้องมีอีกคนนึงที่เขาจะไปทำร้ายอันนั้นมีตัวตนไหมคะคนนั้นนะคะ
คือคนนั้นเนี่ยคือ ในส่วนในส่วนทางนั้นเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ
แต่ว่า เขาในส่วนเนื้อความในจดหมายอะไรก็เป็นเรื่องที่เขาบรรยายอะไรตรงนี้นะครับ
คือตรงนี้ตำรวจยังยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ซึ่ง
ซึ่งการจะมีหรือไม่มีบุคคลที่สามในในซึ่งเป็นแรงกระตุ้นให้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่มีผลต่อการตั้งข้อหาและการทำสำนวนสู้คดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งข้อข้อกล่าวหาที่ออกมาแรงสุดของเหตุเนี้ยที่ที่ก่อขึ้นเนี่ย
ก็คือเรื่องของการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเรียนเข้าใจถูกไหมคะ?
ใช่ครับผมครับฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนครับผม
ทีนี้ท่านคะในลักษณะแบบนี้เนี่ยการที่คนร้ายเขียนจดหมายเอาไว้แบบนี้
ท่านเข้าใจว่าเข้าใจว่าเขาพยายามจะเพื่อเอาไปใช้ในศาลเพื่อเอาไปใช้ต่อสู้คดี

ในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับการใช้สู้คดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ในส่วนตรงนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะมีผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายในส่วนของ ความผิดที่เกิดขึ้นมันก็ชัดเจน อยู่แล้วนะครับค่ะ
จดหมายเนี่ยเขียนก่อนหรือหลังก่อเหตุคะท่าน
อันนี้เนี่ยคือเราเราเราไม่ได้มีในส่วนของประกอบสำนวน
อันนี้คือเท่ากับว่าเรื่องจดหมายนี่ไม่ได้มีน้ำหนักใดเลยใช่ไหมคะในสำนวน

ตอนที่ไปจับตัวได้เนี่ยนะคะเจ้าตัวเนี่ยดูดูแล้วเนี่ย ตั้งใจจะมอบตัวไหมคะ
เขา จากจากที่ได้ ติดต่อกันมาตลอดนะครับ

ติดต่อมาว่าเขาอยากจะมอบตัวตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ช่วงช่วงหัวค่ำแล้วแหละนะครับ
ซึ่งการติดต่อว่าจะมอบตัวเท่ากับว่าจริงๆแล้วคือพอก่อเหตุเสร็จแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายใครเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะ

แล้วหลังจากที่สอบเขาตอนนี้เนี่ยถือว่ายังมันยังมีปมอะไรที่ยังต้องสอบเพิ่มไหมคะหรือว่าไม่มีเลยก็คือ ก็แค่เรื่องชั้นเดียวก็คือเรื่องส่วนตัวเท่านั้นที่เป็นมูลเหตุจูงใจ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากกว่าไปเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับผม
ตกลงปืนเป็นปืนถูกกฎหมายไหมคะภูมิกับ
เบื้องต้นตอนนี้คือเราพบใน เอกสารเนี่ยนะครับที่เขามีติดตัวคือใบใบป สี่เนี่ยก็เขาก็มีถูกต้องนะครับ ครับ ค่ะ
แต่ว่าต้องตรวจอีกใช่ไหมคะว่าสวมไม่สวมจริงไม่จริงแต่ใบน่ะมีแต่ต้องตรวจสอบใบกับปืนอีกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยก็ ต่อไปเนี่ยก็ได้จะต้องตรวจสอบต่อไปอยู่แล้วครับ
ได้ค่ะภูมิกับค่ะเรียนรบกวนท่านเท่านี้หมดเวลาพอดียังไงขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์โทรกลับค่ะ